มาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ รถตำรวจแหละดูออกดูชัดเลยเพราะมีตราโล่ อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาฮะ
คือชาวบ้านเขาต้องขับรถไปประกบอะแล้วบอกว่า จอดเถอะจอด
ให้คนอื่นมาขับได้ไหมนะฮะหรือจอดหยุดก่อนได้ไหมเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเดือดร้อน
นะครับไปดูคลิปครับ โอ้เมาไปนอนเด้อครับ
ช่วงหนองโคบานครับอำเภอบัวใหญ่
ตลอดเส้นทางเลยรถกระบะตาโล่คันนี้นะครับ
ขับกินเลนซ้ายทีขวาทีนะครับ
ลักษณะคล้ายขีดเส้นใต้สามเส้น
คำว่าคล้ายนะฮะคล้ายคนเมาแล้วขับนะครับ

หลายครั้งชาวบ้านเขาขับตามดูอยู่ประคองมาเนี่ย
กระทั่งชาวบ้านเนี่ยนะครับขับรถตามมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ขับไปประกบเรียกให้จอดรถ

ไปเจอว่าคนขับเป็นตำรวจยศในดาบครับคุณผู้ชมครับ
ก็เลยว่าดาบดาบจอดพักก่อนเถอะ
เหลือให้คนอื่นมาขับไปเถอะเดี๋ยวคนอื่นจะเดือดร้อน
เห็นแค่นี้คงบอกไม่ได้หรอกว่าเมาแล้วขับนะฮะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวก็สอบถามไปยังท่าน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ท่านชี้แจงแบบนี้ บอกว่าตำรวจในคลิปเนี่ยนะ
เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมรถของสพบัวใหญ่ฮะ
ชื่อดาบตำรวจภัยรัฐท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่
นำรถออกไปตรวจสอบเหตุไฟไหม้รถยนต์ และจากข้อมูลนะฮะเอาคุณผู้ชมครับ ดูว่ามันมันมันย้อนแย้งไหม ดาบตำรวจภัยรัฐเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุจนต้อง
สมองมาแล้วนะฮะท่านต้องกินยาเป็นประจำ
กินอย่างต่อเนื่องด้วย อาจจะเป็นไปได้ไหม นะฮะ
ว่าอาการขับรถที่เห็นมันเกิดขึ้นเพราะว่าไม่ได้กินยา
อาการมันกำเริบ ก๊อฟโอ๊ยอะไรล่ะลูก

นี่คือสิ่งที่พี่ตั้งข้อสังเกต คุณวางคนไม่ถูกกับงานแล้ว เออ เออ
คุณบอกว่าเขาผ่าสมองกินยาแต่คุณให้เขาไปทำหน้าที่ควบคุมรถเนี่ยนะ

อันนี้เราคิดนะ เออ ฝากถามไปแล้วกัน
ก็อย่างไรก็ตามเขาตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น
บอกว่าจะให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน
แต่ถ้าหากเมาเหล้าแล้วขับจริงนะ
เขาบอกจะถูกดำเนินคดีแล้วก็ถูกดำเนินการทางวินัยด้วย
อย่างเด็ดขาด นะถือว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการตำรวจ ครับ
คือภาพฟ้องทีเดียวไม่ไหวอย่าฝืนแล้วกัน
นั่นสิฮะสอบส่วนแล้วรบกวนแจ้งนักข่าวเราด้วยนะ

เชื่อนะผมเชื่อผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการ
ไม่ได้กินยาหรือขาดยาผมเชื่อนะ
แต่ช่วยเอาพี่ดาบนี้ไปทำงานธุรการก็ได้
หรือทำอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับรถได้ไหม
ใช่เพราะถ้าเกิดไปชนชาวบ้านเขาจะยุ่งเอานะฮะ